อีกหนึ่งหนุ่มสู้ชีวิตเป็นหนุ่มหน้าใหม่ที่ชาวเน็ตก็กำลังชื่นชมกันอยู่ขณะนี้นะคะ
เขาไปขายแซนวิชอยู่ย่านเกษตรนวมินทร์นะคะ เขาเคยประสบอุบัติเหตุจนขาพิการ
แต่ว่าก็ยังกัดฟันหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองไปฟังเสียงกันก่อนเลยค่ะ
อ่า
เรื่องราวสุดประทับใจนี้นะคะ สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ความรู้สึกซาบซึ้งไปทั่วโลกออนไลน์ค่ะ
บอกเล่าโดยสมาชิกเว็บไซต์พันทิปรายหนึ่งผ่านกระทู้ที่ชื่อว่าแซนด์วิชสู้ชีวิต
ข้อความเนี่ยบอกว่าได้เจอกับน้องคนหนึ่งที่พิการขาแต่มาเร่ขายแซนด์วิชนะคะ
ตัวเองเนี่ยเคยอุดหนุนไปหลายครั้งแล้วก็รู้สึกติดใจในรสชาติที่อร่อยแล้วก็สะอาดค่ะ
คราวนี้ได้เจอตัวก็เลยขอเหมาไปแจกที่บ้านพักคนชรา แล้วก็ถ่ายภาพมาให้คนในโลกโซเชียลได้ชมกันนะคะ
ตอนที่พูดคุยขอซื้อแซนด์วิชเนี่ยน้องบอกว่าในตะกร้ามี ห้า อันนะคะ
แต่ว่าเก็บไว้ฝั่งโน้นอีกหนึ่งถุงแล้วก็ข้ามถนนไปเอา
ตอนข้ามกลับมาปรากฏว่ามีชาวต่างชาตินิสัยดีค่ะช่วยถือถุงให้ด้วย
จากการพูดคุยกับน้องนะคะบอกว่าน้องเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุถูกรถชนโดนชนแล้วหนี
เจ้าของกระทู้เนี่ยบอกว่าตอนติดต่อซื้อคือเขาเหมาถุงใช่ไหมคะ

บอกว่าไม่ได้เรียนหนังสือนับไม่เก่งก็เลยต้องนับให้แทน
สรุปได้นับได้ ยี่สิบสาม ชิ้นนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาท
เจ้าของกระทู้ยื่นธนบัตร หนึ่งพัน บาทให้บอกว่าไม่ต้องทอน
พอน้องรู้ว่าจะเอาแซนด์วิชไปแจกที่บ้านพักคนชรา ก็บอกว่าเดี๋ยวลดราคาให้
แต่เจ้าของกระทู้ก็ปฏิเสธไปนะคะเพราะเห็นว่าขยันทำมาค้าขาย
อีกทั้งยังพิการด้วยน่าเห็นใจที่โดนรถชนแล้วหนี
ซึ่งขณะนี้คดีที่น้องโดนชนแล้วหนีเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าด้วยนะคะ
เจ้าของกระทู้ทิ้งท้ายค่ะบอกว่าก่อนจากกันน้องกล่าวว่า
ผมอยากให้คดีคืบหน้าไม่ใช่ว่าผมอยากได้เงินจากคนผิดบาทเดียวก็ไม่อยากได้
แต่ผมอยากให้เขามาไหว้ขอโทษให้เขารู้ว่าถึงจะเป็นคนจน
คนพิการ แต่ผมก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อติดตามชายหนุ่มพิการสู้ชีวิตคนนี้
แต่ว่าน่าเสียดายค่ะเนื่องจากเขาจะมาขายแซนวิชในช่วงเช้า
พอบ่ายก็จะเดินทางกลับทำให้คลาดกัน
ใครที่ขับรถผ่านสัญจรไปย่านเกษตรนวมินทร์แบบนี้บ่อยๆนะคะ
อุดหนุนแซนวิชราคาขายชิ้นละ สามสิบ บาทก็แวะไปได้ค่ะ
เป็นฝั่งถนนนวมินตัดกับถนนตัดใหม่นะคะ
ถ้ามาจากแยกเกษตรเนี่ยมุ่งหน้านวมินทร์แยกตัดใหม่ไปมีนบุรี
ก่อนนั้นหนึ่งไฟแดงสังเกตซ้ายมือค่ะ
จะเป็นตลาดนัดรถไฟซึ่งเขาจะอยู่บริเวณนั้นเป็นประจำนะคะ
ถ้าทีมข่าวได้พูดคุยกับชายคนนี้หรือมีความคืบหน้ายังไง
จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปนะคะ
ค่ะก็ต้องเป็นกำลังใจให้ต้องสู้ชีวิตนะคะ ใช่ค่ะ
กำลังใจก็มาในเฟซบุ๊กสู้ครับชีวิตต้องสู้
นะคะ อยากไปเจอตัวจัง อยากพูดคุยมากกว่านี้ค่ะ
เดี๋ยวอยากไปสัมภาษณ์พิเศษมาฝากคุณผู้ชมไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ